ค้าหมูมาดูแม่ค้าไก่ค่ะ

คือตอนที่เทแบงค์ห้าสิบออกมาค่ะ

คุณปรินตราศูนย์กลางแม่
ค้าขายไก่สดน้องอังเปล่าไก่สดขายอยู่ที่ดำเนินสะดวกที่ราชบุรีนี่แหละ
ก็เห็นวิธีที่คนอื่นเขาแชร์กันว่าเก็บแบงค์ห้าสิบใช่ไหม
เธอก็ทำบ้างหยอดใส่ถังน้ำเป็นถังน้ำใหญ่ๆเนี่ยเนี่ย
เริ่มต้นแต่หนึ่งมกราหกสี่ แล้วพอสามสิบเอ็ดธันวาหกสี่
มาดูอุ้ยมีแบงค์ห้าสิบ สองพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ใบ เป็นเงินเนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
ร้อยอีกสามร้อยยี่สิบเก้าใบเป็นเงิน สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทรวมแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ต้นปีมาเปิดปลายปีได้เงินเป็นแสนนะคุณ
ใช่ค่ะคือเธอบอกว่าพอเจอแบงค์ห้าสิบนะเธอเอาเก็บไว้ก่อนเลยไม่ใช้
แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำวิธีนี้ต่อไปเนี่ยจะมีเงินก้อนแน่นอน
นี่เธอทำมาสามปีแล้วนะแล้วถามว่าแล้วต้นปีนี้ปีหกห้า
เธอบอกทำเรียบร้อยแล้วเอาเงินเดิมมาเป็นขวัญถุง
แล้วเดี๋ยวปลายปีสามสิบเอ็ดธันวาหกห้ามาดูซิว่าจะได้เงินเท่าไหร่
สุดยอดจริงคนในโลกโซเชียลชื่นชมเยอะนะฮะ
ส่วนเงินที่เธอเก็บได้เอาไปใช้หนี้กรยศก่อนเลย
บอกว่าตอนเรียนติดเขาไว้แล้วเอามาใช้เป็นทุนการศึกษาให้แก่ลูกนะครับ